คุณมณีจิรชาตินะครับเป็นผู้ที่ไปทำงาน
ในสิบเอ็ดคนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน คือมัน
จะมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่เขา ส่งแล้วก็เผยแพร่
กันเกี่ยวกับสถานการณ์ของคนไทยแรงงาน
ไทยที่อยู่ที่นั่นโดยเฉพาะช่วงเกิดเหตุแล้วกำลังเดินหนีอะไรกันอยู่
ถ้ามีคลิปเดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะเพราะว่าคุณมณีเนี่ยจะเห็น
เสื้อดำอ่า
เดี๋ยวเอาคลิปมาให้ดูหน่อยนะฮะจะได้คุยกับคุณแม่ด้วยนะครับ
คุณแม่อยู่ที่อุดรธานีนะฮะคุณแม่ของคุณมณีนะครับสวัสดีครับ
คุณแม่ฮะ คุณแม่ครับคุณแม่ ตอนนี้ลูกชายเนี่ยคุณแม่ทราบข่าวแล้ว
ใช่ไหมฮะ จ้ะทราบข่าวแล้วจ้ะ คุณแม่ ได้เห็นลูกชายสุดท้ายก็คือตามคลิปที่ ที่ไปกับ
เพื่อนแล้วเดินเป็นคนสุดท้ายเสื้อสีดำนั่นใช่ใช่ใช่ไหมครับ
คุณแม่ จ้ะ ลูกชายไปทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณแม่ ได้สี่ปีกว่าแล้วจ้ะ สี่
ปีกว่าแล้วนะ คุณแม่บัวศรีนะคุณแม่อยู่ที่ ตำบลนาไหมอำเภอบ้าน
ดุงจังหวัดอุดรธานี คุณแม่ได้ติดต่อกับลูกชายครั้งสุดท้ายได้ จ้ะ
วันไหนอะฮะล่าสุด วันเสาร์ ห้าโมงเช้าจ้ะ วันเสาร์ก็คือห้าคือสิบเอ็ดโมงเช้าใช่ไหม
จ้ะ ในในคลิปนี้คุณแม่ได้เห็นจากอ่าที่เขา ที่เขาส่งส่งต่อต่อกันมา
ในหมู่เพื่อนหรือว่าแรงงานหรือว่าหรือว่าลูกชายได้ส่งมาให้คุณแม่ด้วย

เพื่อนที่ที่ไปทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลเขาส่งมาให้จ้ะ อ่าคุณแม่ได้ได้เห็นคลิป

วันเสาร์ตอนสิบเจ็ดนาฬิกาจ้ะ

วันแสดงว่าตอนตอนสิบเอ็ดโมงเช้าที่คุณแม่บอกว่าได้ติดต่อกับคุณมณีเป็นครั้งล่าสุดเลยเนี่ย
ตอนนั้นได้รับการติดต่อว่ายังไงบ้างครับ
ก็ลูกชายโทรมาหาจ้ะ
ครับโทรมาว่ายังไงครับคุณแม่
ก็โทรมาว่ามื้อนี้เขายิงกันแม่
ก็เลยบอกลูกชายว่าคัน

เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็
มีเหตุการณ์แบบนี้ดู๋อยู่จั่งซี้นะก็เลยถือว่าเป็นเรื่องปกติแม่นบ่
อ่า
ก็เลยบอกลูกชายว่าอย่าหนีไปไสเด้อให้ไปหลบอยู่ในห้องหลบภัย
ลูกชายก็ว่าตอนนี้ผมก็อยู่หน้าห้องหลบภัยนี่ล่ะลูกชายก็ว่าจั่งซี้
ก็เลยได้ถามลูกก็เลยถามลูกชายว่าได้กินข้าวแล้วบ่
ลูกชายเลยว่าเดี๋ยวนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่บ่ทันได้สุก

ครับ คือปกติมันก็จะมีสถานการณ์อย่างนี้อยู่เรื่อยอยู่แล้ว
ตอนที่ลูกชายไปทำงานสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

ก็เลยบอกลูกว่าตอนนี้เป็นยังไงถ้าปลอดภัยดีไหมอะไรยังไงยังไง
ก็ไปหาที่หลบก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคุณแม่

ก็คิดว่าน่าจะไปหาที่หลบกันช่วงเดินเดินนั่นก็คิดว่า
ช่วงที่เดินเดินในคลิปน่ะอันนั้นคือก่อนที่แม่คุยด้วยหรือว่า
ระหว่างทางที่ลูกชายโทรมาคุยด้วยฮะ
ก็สิหลังที่เขาจับก็สิหลังลูกชายโทรมาหาแม่น่ะจ้ะ

แล้วคุณแม่รู้ข่าวตอนไหนว่าเอ้ากลายเป็นว่าลูกชายที่คุยกันล่าสุดว่าเออ
ให้หาที่หลบอะไรไว้ก่อนเนี่ยแล้วมาถูกจับไปนะครับคุณแม่
ก็มีเพื่อนบ้านโทรโทรออกมาหา เพราะว่าเพื่อนแม่อยู่นอกบ้าน

เสียใจค่ะหายพุ่นละ
เพราะว่าไม่เคยเห็นสภาพลูกเป็นแบบนี้เนอ
ก็ตกใจเห็นบ่ อืม แล้วแล้วใน อ่าครับคุณแม่ ก็เลยโทรติดต่อลูกบัดนี้ก็โทรไปอยู่

ผู้รับก็โทรไปสามสายสี่สายก็บ่มีบ่มีเสียงตอบรับแหม
คือโทรไปเนี่ยติดแต่ไม่มีคนรับแล้ว
ตั้งแต่ตอนนั้นพอรู้ข่าวว่าลูกชายถูกจับ
จ้ะ แล้วแต่จากนั้นมาก็ติดต่อบ่ได้อีกเลยนะจ๊ะ ใน
ในภาพของคนที่ถูกจับไปอยู่กับคุณมณีด้วยเนี่ย
คุณแม่รู้จักไหมครับเป็นเพื่อนลูกหมดเลยไหมหรือว่าไม่รู้จักเลย
เป็นเพื่อนร่วมงานผู้หนึ่งที่นุ่งเสื้อขาวเนี่ยจ้
เพราะว่าแกเคยเอาโทรศัพท์เรียงหน้าให้เบิ่งจั่งซี้นะ
อืมเวลาที่
อยู่แคมป์เดียวกัน แต่ว่าเฮ็ดงานคนละไซต์จั่งซี้แหมจ้ะ

คุณมณีอายุยี่สิบเก้าใช่ไหมฮะ

โอ้โหรู้ข่าวแล้วนี่ที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยคุณพ่อคุณแม่
โอ้ยตกใจแซ่บสบายไปพุ่นจ้ะ

ทำงานเป็นพ่อบ้านของในชีวุฒิลี่อิ่มแหมจ้ะกวาดถนนหนทางตัดกิ่งใบไม้ใบหยัง
แต่งกลุ่มแต่งจริงท่านใหม่ท่านยัง เป็นพ่อบ้านดูดูแลแคมป์
เฮ็ดงานจ้ะเฮ็ดงานในหมู่บ้าน อ่า สี่ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็ทำใจได้ก็คือแบบว่ามันเป็นเหตุการณ์ปกติธรรมดาก็บ่ถึงว่ามันสิรุนแรงขนาดนี้จั่งซี้แหมจ้ะ
ตอนนี้ก็ต้องรอฟังข่าวจากจากทางการใช่ไหมว่าว่ามันจะคืบหน้าแบบไหนยังไงบ้าง
ขอให้ทางรัฐบาลให้ช่วยเหลือให้ เอาตัวลูกชายกลับมาให้อย่างปลอดภัยนะจ้ะ คนไทยทุกคนหรือว่า พวกเราเองก็ ก็ภาวนาอย่างนั้นเหมือนกันนะครับคุณแม่
เชื่อว่าสุดท้ายจะปลอดภัยและได้กลับมานะ
มีเจ้าหน้าที่หรือว่าทางการติดต่อคุณแม่บ้างหรือยังครับ มีอยู่จ้ะ เขาเจ้าก็มาหาถึงบ้านนี่ล่ะจ้ะ หน่วยงานใดต่างๆ เขาเจ้าก็มาให้
ปีนี้ลูกชายได้กลับมาบ้านบ้างไหมฮะเนี่ยหรือว่าไปแล้ว
จะครบแพ็คแล้วก็จะกลับมาเที่ยวเดียวไหมจ้ะ
คือไปยาวเลยสี่ปีแล้วกะว่าจะกลับรวดเดียว

เขาตั้งใจจะกลับเมื่อไหร่ฮะคุณแม่
ก็ครบสัญญาห้าปีสามเดือนก็ต้องเดือนเมษาหรือพฤษภานี่ล่ะ
ครบสัญญาห้าปีสามเดือนจ้ะ
เมษาหรือพฤษภาหกเจ็ดปีหน้าใช่ไหมจะครบสัญญาห้าปีแล้ว

โอ้โหนี่ไปไปยิงยาวสัญญาห้าปีเลยเหรอ
มีโสดใช่ไหมฮะคุณมณีโสด
จ้ะโสดจ้ะยังบ่ทันแต่งงานจ้ะ
ก็คือว่าตั้งใจตั้งใจไปเก็บเงินเก็บทอง

เสาหลักของในครอบครัวจ้ะ
เขาให้เงินเดือนเท่าไหร่แม่คุณแม่ที่ไป
ปกติแกส่งมากับสามหมื่นบาทละจ้าแต่ละเดือน

ไว้ใช้ไว้หยังส่วนตัวของเขา
คือตกเดือนหนึ่งก็ได้ก็ได้หลายหมื่นอะว่างั้นเถอะคือทำงานรายได้มันก็ดีกว่าอยู่เมืองไทย
พอเขาไปก็เป็นเสาหลักความเป็นอยู่ของคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็ดีขึ้น
จ้ะคันแก้ไปก็เป็นเสาหลักที่ดีกัน

มีน้องสาวอยู่คนหนึ่งมีลูกสองคนจ้ะ
แต่นี่ลูกชายคนโตลูกชายคนเดียว

ก็แหมอีกอีกนิดเดียวจะครบสัญญาอยู่แล้ว
จ้ะแต่จังว่ามาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็โอ้เสียใจอยู่
เห็นบอกคุณแม่ไป บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมู่บ้านเอาไว้เหรอฮะ
จ้ะสามสามแห่งอยู่จ้ะ
อืมบอกว่ายังไงบ้างคุณแม่
ก็บอกให้เพิ่นปู่เพิ่นคุ้มครองรักษาให้กลับได้กลับมาบ้านตลอดปลอด
อะจ้ะ อืม อ่ายังไงก็ ที่พึ่งใจแน่จังหน่อยนะจ๊ะ
ครับ เอาล่ะคุณแม่ขอบพระคุณนะครับ
ยังไงเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ คลี่คลายแล้วก็ปลอดภัยนะครับคุณแม่ครับ

ยังไงมีอะไรก็บอกเจ้าหน้าที่ทางการต่างที่เกี่ยวข้อง
หรือว่าจะบอกทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่อยู่ที่บ้านคุณแม่ก็ได้นะฮะ

ขอบพระคุณนะครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับ จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ
ทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ